ผ่านไปผ่านมาทุกคนยกมือปิดตา

พูดคนเดียวตลอดเวลาหน้ากุฏิอะชาวบ้านเขาเปรียบเหมือนว่าเป็นผีเปรตมาขอส่วนบุญยังไงอย่างนั้นเลย

กระจัดกระจายเหมือนโจรขึ้นกุฏิเลยค่ะ
ไม่ได้ว่าพระกันแล้วกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นพระอีกต่อไปแล้ว
นี่คือนายอำนาจสมพงศ์อายุห้าสิบสองปีภูมิลำเนาเป็นชาวกระบี่ค่ะ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวเรียกตำรวจมาช่วยจับไปหน่อยเถอะ

เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยสภาพที่เจอก็คือ
นายอำนาจเมายาอย่างหนักเมาไอซ์
น้ำลายไหลเยิ้มเดินพูดคนเดียวแก้ผ้าโทงไม่ใส่อะไรเลย
เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ต้องไปหาจีวอนมาให้ห่มอะค่ะ
สอบสวนก็ทราบว่าตอนเป็นพระเขามีชื่อว่าพระอำนาจสุจินโนนะคะ
ซึ่งชาวบ้านในระแวกก็เล่าให้ฟังนะว่า
พระอำนาจเนี่ยนะเป็นคนเงียบแล้วก็ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบวินัยสงฆ์เป็นอย่างดีเลย
เอาแล้วมาเมายาอะไรหลอนขนาดนี้ปรากฏว่าช่วงเข้าพรรษาค่ะ
มีพระหนุ่มมาบวชบวชอยู่ที่วัดแล้วก็ศึกไปตอนออกพรรษา
สงสัยพระหนุ่มรายนั้นแหละคงชักชวนให้นายอำนาจเนี่ยเสพไอซ์คงเอาไอซ์เข้ากุฏิมาด้วยอะแล้วก็ชักชวนให้นายอำ
เนี่ยเสพไอซ์จนติดไอซ์งอมแงมแล้วก็อยู่ในสภาพแบบนั้นนะคะเดินแก้ผ้าหลอนโทงโทงอยู่คนเดียว
หลวงลุงเจอพระพระหนุ่มหลอกให้เสพจนหลวงลุงนั้นติดแทน
เออแล้วพระก็ศึกไปแล้วเนี่ย สุดท้ายศึกเถอะจ้ะศึกเลยศึกนะคะ